ที่คุณเล็กภัทรวดีนักแสดงอาวุโสของพวกเรานะคะ

ปีนี้ เจ็ดสิบสาม ย่าง เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วแต่จะให้ดูเพราะอะไร
แข็งแรงแล้วก็ดูดีสมวัยมาก
ที่สำคัญค่ะคุณเล็กบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
ที่เห็นครูเนี่ยยังดูดีแบบนี้

คุณเล็กเนี่ยเล่าให้เราฟังนะคะว่า
ตอนที่ไปปักหลักเปิดโรงเรียนการแสดงที่หัวหิน
ตั้งใจจะใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่ที่นี่แหละ
แล้วก็ขอประกาศนะงดการแสดงหน้าจอทีวีทั้งหมดค่ะ
เรื่องก่อนหน้านี้นะคะที่เราเห็นฝีมือของครูเล็กไปคือ
เลือดข้นคนจางโด่งดังมากเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรอยากจะงดเพราะว่าอยากจะเปิดโอกาสให้กับนักแสดงรุ่นน้องเนี่ย

โอ้โหความเป็นครูนะคะกราบน้ำใจจริง
ความสูงคุณเล็กค่ะตอนนี้โฟกัสอยู่ที่เด็กนะคะที่มาเรียน
แล้วก็หากใครคิดถึงค่ะก็ยังจะไปเยี่ยมคุณเล็กที่หัวหิน

ภัทราวดี Channel ค่ะ Channel ได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่อนาคตรุ่นนี้ไม่มีอนาคตแล้วเนาะ รุ่นนี้เป็นอ
แล้วค่ะคือสิ่งที่เราได้ทำมาได้เรียนรู้เนี่ยเราก็เอามาถ่ายทอดต่อเขามีคนเยอะแยะและเก่งๆจริงๆเราก็ทำหน้าที่ของเราแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครูก็ทำทำโรงเรียนพระเจ้าแผ่นดินหัวหินอยู่ที่หัวหินนะคะแล้วก็เราทำงาน ทำงานมีความสุข
ทำงานการศึกษากับเด็กนี่มีความสุข
นะคะความเป็นครูนะคุณผู้ชมค่ะ

ที่สำคัญดิฉันเคยดูยูช่องยูทูปนะคะ
แล้วก็บรรยากาศในโรงเรียนแกล่มลื่นมากเลย
มีต้นไม้ใหญ่ให้เด็กมานั่งเรียนนอกสถานที่นะคะ
ถ้าใครสนใจลองติดต่อสอบถามไปได้ละกัน ค่ะ